คือมีหนุ่มคนงานรับเหมาก่อสร้าง

ตู้รับฝากเงินที่หน้าร้านสะดวกซื้อนะ
ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังทำธุรกรรมการเงินแหละ

หนุ่มคนงานก่อสร้างพอถึงคิวเขา
เขาก็เอาเงินจะไปเข้าช่องฝาก
ปรากฏว่าในช่องฝากมีเงินอยู่เกือบแสน

เขารู้เลยว่าเป็นของคนแรกที่จะมาฝากเงิน
แล้วก็มัวแต่โทรศัพท์แล้วก็เดินไปแล้ว
คืออาจจะไม่ได้มีสมาธิตอนทำธุรกรรม
ใช่ทีนี้หนุ่มคนงานก่อสร้างรับเหมาก่อสร้าง
ก็เลยบอกว่าโอ้โหต้องเก็บเงินนี้ไปคืนเจ้าของ

สุดยอดนะคนนี้นะฮะต้องชื่นชมจริงนะ
พี่คนดีคนนี้นะฮะก็คือพี่สุนัยสังเกตอายุ สี่สิบหก ปี
เป็นคนงานรับเหมาก่อสร้างทั่วไปนะครับ
เขานำเงินสดจำนวน เก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท
ที่เขาเจอในตู้รับฝากเงิน
มามอบให้กับตำรวจที่สนสายไหม

เขาเองแวะเติมเงินโทรศัพท์มือถือ

พอกำลังจะลงจากรถจักรยานยนต์
ปรากฏว่าเห็นผู้ชายคนหนึ่งเขาเดินแซงหน้าขึ้นไป

ไม่เป็นไรให้เขาทำธุรกรรมทางการเงินให้เสร็จก่อน
แต่ทีนี้จากการสังเกตอาการของคนนั้น

แล้วก็คุยโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลา
ทีนี้พี่สุนัยเขาก็เลยยืนรออยู่ห่าง

เขาจะได้ไม่สงสัยว่าเราไปดูรหัสอะไรเขานะครับ
ยืนรออยู่ห่างจนกระทั่งผู้ชายคนนั้น
แล้วก็ผู้ชายคนนั้นก็ยังโทรศัพท์ตลอดเวลาเดินออกไปจากตู้

พอกดรายการเติมเงินปรากฏว่าในช่องใส่ธนบัตรเนี่ย
พบเงินอยู่ปึกหนึ่งตอนนั้นเขาไม่รู้หรอกว่าเงินกี่บาท

พี่สุนัยก็เลยหยิบเงินนั้นออกมาจากช่องรับฝากเงินก่อน
แล้วทีนี้พี่สุนัยก็เลยใส่เงินของตัวเอง
เตรียมมาเติมโทรศัพท์เข้าไปแทน

เผื่อว่าเจ้าของเงินที่เมื่อกี้เพิ่งทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ย

รออยู่แล้วอยู่เล่า สิบห้ายี่สิบ นาทีเจ้าของเงินก็ไม่มา
ผมว่านะคุณนะคุณอาริยาว่าไหม

ว่าเงินมันยังไม่เข้าไปในตู้
เขาทำธุรกรรมอาจจะยังไม่เสร็จด้วยซ้ำ
ทีนี้พี่สุนัยก็เลยเอาเงินทั้งก้อนทั้งปึก

ผู้สื่อข่าวบอกด้วยว่าพี่สุนัยมีความตั้งใจที่ทำความดีมากนะ

ต้องรอคิวพบตำรวจเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะ
เพราะว่าตำรวจก็ต้องติดภารกิจอื่นด้วย

และยังต้องมานั่งรอหาตัวเจ้าของอีก

คือเมื่อคืนนี้รออยู่ที่โรงพักนานเลยนะฮะ

แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกับผู้ที่เก็บเงินได้
ก็คือพี่สุนัยจะนำเงินไปมอบให้กับธนาคาร
เพื่อสืบหาเจ้าของเงินต่อไป

ถ้าเงินหลงไปอยู่กับคนที่แบบว่า โลภนะ เอาเงินคนอื่นเขานะ คิดไม่ดี เออ
แต่อย่าลืมนะคุณต่อให้เอาเงินคนอื่นไป

ใช่ค่ะนับถือจริงเลยนะ